ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้หลายจุดคงได้ชุ่มฉ่ำกับสายฝนนะครับ
ที่เข้ามาตกในเมืองไทยอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
วันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันครับที่ต้องเตรียมรับมือต่อไป
มีหลายจุดหลายพื้นที่ที่ยังคงมีโอกาสเจอฝนอยู่
แต่ว่าหลังจากนี้สถานการณ์ฝนจะเบาลงนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
นี่คือกลุ่มฝนจากประเทศอินเดียนะครับเป็นกลุ่มความชื้นที่เข้ามายังเมืองไทยของเรานะครับ
โดยมีการดูดของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะตัวตรงนี้นะครับ
ก็คือบริเวณอ่าวตังเกียดูดเข้ามาตรงนี้นะครับผ่านเข้าสู่เมืองไทยของเรา
ดังนั้นทั้งประเทศนะครับเน้นบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นจุดที่มีฝนตกเยอะเป็นพิเศษก็คือไล่ตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ตอนบนนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนื่องจากว่าอยู่ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวตรงนี้เนี่ยนะครับ
ดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่แถวเวียดนามตอนบนลาวตอนบนแล้วก็บริเวณภาคอีสานตอนบนเข้าไปในกลุ่มฝนครับ
ฝนจึงไม่เยอะเท่าไหร่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานในช่วงแรกนะครับ
แต่ก็หลังจากหย่อมนี้สลายตัวไปครับเดี๋ยวไปดูภาพต่อไปก็จะพบว่ากลุ่มฝนนั้นก็จะเริ่มกลับมากระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมากยิ่งขึ้น
นี่คือช่วงที่มีการดูดไปนะครับจะสังเกตว่าตรงนี้เว้ากลุ่มฝนหายไปเดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับ
กลุ่มฝนก็จะเริ่มกลับเข้ามามีบทบาทปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสานเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งลักษณะแบบนี้เองเนี่ยนะครับยังคงต้องจับตาอยู่วันนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์ต่างนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็นจากตอนบนเนี่ยนะครับ
จะค่อยอ่อนกำลังลงไปแล้วแต่ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงแรงครับยังคงเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมอยู่
นี่คือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็นคุณผู้ชมดูจุดตรงนี้ดีนะครับ
สังเกตว่าค่อยเขยิบลงสู่ทะเลนั่นก็หมายความว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าตรงนี้แหละครับสีขาวนี่คือพายุนะครับซึ่งก็มีบทบาทในการดึงเอากระแสลมให้มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าวันนี้ภาพรวมแล้วสถานการณ์ฝนจุดที่ยังคงต้องน่าเป็นห่วงต้องเตรียมรับมือ
มีจุดไหนบ้างจะได้เตรียมรับมือกันอย่างทันท่วงทีนะครับหลักเนี่ยนะครับก็จะยังคงเป็นในบริเวณตอนบนของภาคนะครับก็ประกอบไปด้วย
จังหวัดแม่ฮ่องศรเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยพิศนุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรแล้วก็ตากนะครับ
ส่วนอีสานนั้นก็อยู่แถวบริเวณชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญครับยโสธรร้อยเอ็ดแล้วก็มหาสารคามครับ
ภาคกลางก็เกือบทุกพื้นที่นะครับก็มีฝนตกโดยเฉพาะจุดที่อยู่ใกล้ทะเลจุดที่อยู่ติดกับพม่าตกเยอะเป็นพิเศษนะครับภาคตะวันออกทั้งภาคเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นส่วนใหญ่ยังคงเน้นจุดเดิมๆนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันฝนอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษนี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนในวันนี้ตลอดค่ำคืนนี้ยังคงต้องเตรียมรับมือต่อไปแต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรฝนจะกลับมาตกหนักอีกหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตรวจสอบกันใหม่ครับในรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ